คือก่อนหน้านี้คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าหัวหน้าพักอนาคตใหม่
คือเขามีการสารรัฐธรรมนูลคือมีมติให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหม

ทีนี้คุณธนทรไปเป็นคณะกรรมการ
วิสามันพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี หกสาม
ทีนี้ก็มีการทักท้วงกันโดยเฉพาะจากสสฝากฝั่งรัฐบาลว่า
เอ๊ะคุณสมบัติคุณธนทรครบหรือไม่อย่างไร
ที่จะเป็นคณะกรรมการชุดนี้ได้ค่ะ
ปรากฏว่าล่าสุดนะคะได้นะ
เพราะว่าช่วงเช้าที่ผ่านมา
คณะกรรมธิการวิสามันพิจารณาร่าง
พรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อย

และปรากฏว่าคุณธนทรไปปรากฏตัวด้วย

คุณธนทรก็บอกว่า
คือตัวเองเนี่ยมาวันนี้ไม่ใช่ในฐานะสอสอนะคะ
คือจะบอกว่าคนที่มาประชุมมาเป็นคณะกรรมาธิการวิสามัญพรบงบประจำปี หกสาม
ไม่จำเป็นต้องสอสอเป็นคนนอกก็ได้

ผมไม่ได้มาในฐานะสอสอมาในฐานะคนนอก
ตัวเองแม้ว่าจะหยุดปฏิบัติหน้าที่อดีต

ก็มีคนที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง

คุณศิราเจนจาคะเจ้าเก่าสสพรรคพลังประชารัฐ
ก็ไปยื่นหนังสือต่อประธานสภาพผู้แทนราษฎรค่ะ เรียกร้อง

เพื่อลงมติถอดถอนคุณธนทรออกจากการเป็นคณะกรรมธิการ
เพราะคุณศิราบอกว่าก็สารสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้ว
อันนี้ถือว่าเป็นการขาดคุณสมบัติ
ถ้าเกิดว่าปล่อยไว้ก็มีโอกาสที่จะทำให้ร่างกฎหมายเป็นโมคะ
การประชุมนัดแรกคุณธนทรนะคุณผู้ชมสุดแล้ว
ที่สุดแล้วก็สามารถเข้าร่วมได้แล้วก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็น
ที่ปรึกษาคณะกรรมธิการด้วย

แต่ว่าย้ำว่าเป็นผลที่ไม่เป็นทางการหน่อย
เพราะว่าเมื่อวานนี้มีการเลือกตั้งซ่อมค่ะ
สสเขตห้าของจังหวัดนครปฐมนะคะ
คือมีการนับคะแนนตั้งแต่ช่วงปิดหีบก็คือช่วงห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้
และผลอย่างไม่เป็นทางการก็คือเริ่มออก

อันดับหนึ่งพื้นที่เดิมเป็นของอนาคตใหม่ใช่ไหม

อยู่อันดับสองแล้วนะคะสำหรับพื้นที่เดิมนะคะก็คือของอนาคตใหม่
แต่คนที่ได้คะแนนนำอยู่ตอนนี้
ก็คือนายพเดิมชัยสะสมทรัพย์ผู้สมัครจากพรรคชาติไทยพัฒนา
ดูคะแนนแล้วต่างกันเยอะอยู่เหมือนกันนะ

โดยประมาณนะโดยประมาณ อ่าถือ บ้านใหญ่บ้านใหญ่ คือ

อาจจะเป็นเพราะว่าพักพลังประชารัฐไม่ได้ส่งลงหรือเปล่า
ทีนี้ก็ตัดเรื่องของคู่แข่งเบียดกันไปเนี่ยนะคะ
ฐานเสียงเดียวกันเป็นคั่วเดียวกันลักษณะประมาณนี้เนี่ยนะคะ
เอานายธนทรค่ะในฐานะที่ช่วงที่มีการหาเสียงลงพื้นที่ช่วยนะ
อย่างเต็มที่เลยไปถามคุณธนทรนะคะ
หัวหน้าพักอนาคตใหม่

เพราะว่าจากคะแนนที่ออกมา
มี สองหมื่นแปดพัน เสียงที่ยังคงไว้ใจอนาคตใหม่
หลังจากนี้ทีมรณรงค์การเลือกตั้ง
ก็จะมีการวิเคราะห์สาเหตุการพ่ายแพ้ครั้งนี้

เขตนี้เขตเดียวเป็นขาลงของพักอนาคตใหม่

พ่ายแพ้นะครับเราพ่ายแพ้ไปผมไม่แน่ใจ คะแนนสุดท้ายเท่าไหร่น่าจะประมาณ เก้าพัน
พัฒนานะครับทำงานได้อย่างเต็มที่แล้วก็ขอ
แสดงความยินดีนะครับกับพรรคชาติไทย
พัฒนาด้วย กระแส นิยม ในตัวของ พลเอกประยุทธ์ดีขึ้นจากจากจากก่อนหน้านี้ไหมคะหมายถึงในการเลือกตั้งใหญ่ถึงทำให้ ผลออกมาอย่าง นี้ มีการ วิเคราะห์ไหมฮะว่า ผม ว่า ถ้าใครลงไปเดินตลาดลงไปเดินสัมผัสประชาชนคำถามนี้ก็ตอบได้ไม่ยาก
ทีนี้วันนี้อีกหนึ่งคนนะคะที่นักข่าวไปถาม
ก็คือนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุจันทร์โอชา
วันนี้ก็แสดงความยินดีนะแสดงความยินดีกับพักชาติไทยพัฒนา
แต่นายกบอกว่าก็ไม่ขอก้าวล่วงเรื่องของผลการเลือกตั้ง
เพราะผลที่เกิดขึ้นเป็นการตัดสินใจของประชาชน
นายกพูดต่อค่ะบอกว่ายอมรับนะ
ที่ผ่านมารัฐบาลได้กระแสความนิยมเพิ่มมากขึ้น

เพราะสุดท้ายแล้วประชาชนจะเป็นคนเรียนรู้ด้วยตัวเอง
รัฐบาลเนี่ยก็มีหน้าที่ของรัฐบาลอยู่แล้วค่ะ ดีกับพรรคที่ได้รับการรับเลือกตั้งด้วย
ก็ถือว่าเป็นความไว้วางใจของประชาชนนะครับ ในพื้นที่ซึ่งผมไม่สามารถจะไปไปก้าวล่วงอะไรได้ตรงนี้ ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งกับผู้ได้รับการเลือกตั้งนะครับ ก็ถือว่าเป็นการตัดสินของประชาชนเองนะนี่คือกระบวนการประชาธิปไตยที่ถูกต้องนะ คะแนนความนิยมในตัวรัฐบาล ก็คงหลายอย่างด้วยกันนะหลายอย่างด้วยกัน
ผมคิดว่าประชาชนเนี่ยเป็นผู้ประชาชนได้รู้ด้วยตัวเองนะ
ผมคิดว่ามันก็ยังมีอีกหลายอย่างด้วยกันไม่ใช่หรือ
อย่าเอาแค่การเลือกตั้งครั้งนี้ครั้งเดียวมาเป็นเกณฑ์ตัดสินอะไรเลย
คุณผู้ชมวันนี้ก็มีอีกหลายคนที่แสดงความยินดี
กับคุณพระเดิมชัยสะสมทรัพย์นะคะที่สุดแล้วก็สามารถกลับมาทวงบัลลังก์
แชมป์เก่าคือก็เป็นบ้านใหญ่นะตระกูลสะสมทรัพย์เนี่ยสุดท้ายก็ได้ไป
แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอนะคะรอคณะกรรมการการเลือกตั้งของ
จังหวัดประกาศผลรับรองอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
ถึงจะสามารถพูดได้เต็มปากว่าเป็นสอสอนะ
ค่ะเขตห้าจังหวัดนครปฐม ใช่ค่ะ